จะยังไงไหนอยากรู้อะไรลิชชี่เธออยากรู้อะไร

ไม่อยากอาจจะอ่านข่าวอื่นฮะน้องว่าอะไรโนน

รู้ ไม่ผม อยากรู้ มันไม่มีอะไรเมื่อวานเขาเคลียร์กันจบหมดแล้ว
เคลียร์จบหมดแล้ว แล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเขาคุณรู้กันหรือยัง เออ
ไม่รู้เธอเธอรู้มาว่ายังไง เอาตรงนี้ก่อน

พี่หนุ่มเล่นละครกับพี่ไก่อยู่กับพี่จิ๋ม
ไม่แต่อันนี้คือเท่าที่ผมทราบมานะผมคือหลังจากที่มันมีข่าวออกไป

ผมก็ไล่เช็คเลยแต่ละ ที่แต่ละคนอะไรยังไง เออ
คนที่ทำงานนู่นนี่นั่นทุกอย่างอะไรอย่างนี้
สรุปเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟัง
ว่าไอ้ที่ว่าพูดกันไปพูดกันมา
คุณนู้นพูดอย่างคนนี้พูดนู้น
จริงแล้วมันเป็นการเข้าใจผิดกันทั้งหมดเลย
คือเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากเจตนาที่
มันไม่ได้มีอะไรอยากจะให้มันเกิดขึ้น
นะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้ฟังดีนะ
เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากวิก

อันเดียว ทำไมยังไงไหนเล่าสิ
อันเดียวนะก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย

ปรากฏว่าทีมงานก็ไปตัดวิกมาให้เรียบร้อย

ทีนี้ก็ต้องมีการไปวัดศีรษะน้อง
ก็มีการไปดูว่าเออมันพอดีไหม
คือตอนแรกมันก็รู้สึกเหมือนกับมันจะน่าจะคับไปก็เลยทำให้มันหลวมขึ้นนิดนึง

นี่ก็เป็นแบบอย่าง นี้เนี่ยนะ อ่า อันนี้นะฮะเอา วิกอันนั้นเหรอวิกสั้นๆ น่ะเหรอ
เสร็จปุ๊บเนี่ย นึกออกไหมคุณคือ
ทีมงานก็คิดว่าโอเคมันนี่ไม่ได้มีอะไร
ก็ทำงานกัน ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า อืม
มันเป็นความรู้สึกคือน้องเนี่ยเล่นดีมากเลยนะอืม
คือทีมงานบอกน้องเล่นดีมากแต่พอใส่ไอ้เจ้าวิกเนี้ยปั้งปุ๊บ
มันเหมือนวิกอาถรรพ์เลยคือคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
ตัวน้องจะรู้สึกว่าน้องแบบ อึดอัดในการใส่
แล้วคือพอการเล่นการเล่นละครปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่า
กังวล กังวลใจมีความกังวลใจ
เพราะมันเหมือนกับอะไรรู้ไหมคุณผมเข้าใจน้องมากนะ
เหมือนกับคนเราเนี่ยไปทำฟันอะแล้วเคยไหมนอนอยู่แล้วก็
มันจะมีผ้ามาปิดตาเราอย่างเงี้ย เราบางทีเราก็จะ อืม
เราไม่อยากปิดตาเลยเราอึดอัดเงี้ยเปิดตาเถอะเดี๋ยวขอยอมมองอย่างเงี้ย
เป็นไหม น้องอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ฉันเป็นฉันห้ามปิดตา
คือพอใส่วิกแล้วน้องจะรู้สึกว่าน้องแบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย
ทีมงานก็อะโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองพยายามแบบ
ทำต่อไปคุยกับน้องว่าน้องเป็นยังไงน้องก็สู้
น้องก็ถ่ายไม่เป็นไรพี่น้องทำทำทำทำ จนกระทั่งประเด็นที่มันเป็นเรื่องกันคือคือ
น้องเนี่ย ถ่ายรูปมาให้ดู

หลังจากที่น้องเองแบบว่ามันเหมือนกับมีอาการที่แบบน้องแบบใส่แล้วมันอึดอัดมัน
น้องเนี่ยแพ้วิก แล้ว ก็เป็น เหมือนกับเป็น วิกมันกัด เป็นแผลที่หัวเลยอะ อ๋อแพ้ วิกที่ ไปตัด เป็นแผลเงี้ยฮะ
เป็นแผลที่หัวเลยจนสุดท้ายเนี่ยคือน้องเองก็แบบไม่ไหวแล้วอะ
คือทีมงานก็สงสารก็เลยแบบโอเคตกลงกันทั้งน้องหยุดกองถ่ายไปหนึ่งเดือน

หยุดกองถ่ายหนึ่งเดือนคือเพื่อให้แบบน้องรักษาหัวรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่ไหวแล้วอย่างนี้ก็มีการพูดคุยกัน

ทางทีมงานก็โอเคจะจะสู้เหรอแล้วมันจะไหวไหมอะไรเงี้ย
ก็ไปตัดวิกให้น้องใหม่อีก

มันจะได้ไม่กด มันจะไม่กดนู่นนี่นั่นนะฮะ

ปรากฏว่าหลังจากนั้น ตัวน้องก็แบบ

ปรากฏว่ามันมีบทละครที่เขียนเข้ามาเนี่ย
เขียนบังเอิญว่าตัวละครตัวหนึ่งเนี่ย
ต้องถูกอุบัติเหตุ
เขาก็เลยต้องมีการเปลี่ยนตัวละครหนึ่งตัว
เพราะว่าคือก็พยายามแบบไปหาตัวละครอีกคนนึงมา
ปรากฏว่าด้วยรูปร่างคนที่จะมาแทนเนี่ย

ก็ไปไปมากลายเป็นว่าหาไม่ได้จริง
ประกอบกับว่าทีมงานก็เลยคุยกับน้องว่าน้องไหวไหม
น้องก็บอกว่าเออน้องไหวน้องก็แบบจะจะสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ย

ถูกไหมฮะแต่ว่าไอ้คนที่เป็นบาดเจ็บรู้สึกจะเป็นคนที่ผมผมยาวใช่ไหม

ทีเนี้ยไอ้ตัวนั้นมันก็ยังต้องใส่วิกอยู่ดีถึงแม้จะเปลี่ยนไอ้ตัวตัวตัวที่เป็นผู้หญิงอะ
แต่ตัวที่ใส่วิกก็ยังจำเป็นต้องใส่วิกอยู่ดี

ใช่ทีนี้เขาก็เลยคิดกันว่าเขา

คือมันไม่ใช่เป็นการที่แบบว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วอะ

แต่ริชชี่จะไม่ได้หายไปไหนนะ ริชชี่ก็จะอยู่เป็นเหมือนกับ

สมมุติว่าเปลี่ยนตัวเป็นรถเมย์ใช่ไหม อ่า อืม

มีแบบเหมือนเป็นแฟชหรือเป็นภาพที่ยังเห็น อยู่ก็จะเป็น
ก็จะเป็นลิชชี่แต่ตัวเป็นรถเมย์แต่หน้าปุ๊บจะเป็นลิชชี่

แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยบทมันยังมาไม่ได้จบ

มันก็เลยมีการพูดคุยกัน
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เลยมีการตกลงกันว่า
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเปลี่ยนตัวแล้วกัน

เพราะว่าศีรษะน้องมันเย็นไปหมดแล้ว
อ๋อมันเยิน เลย มันเป็น แผลไปหมดแล้วคือมันทำไม่ได้

หลังจากนั้นทุกอย่างรักกันเหมือนเดิม

ตอนบวงสวงละครซึ่งเขาถ่ายไปแล้วนะ

ก็มาถ่ายรูปมาอะไรร่วมกันคือมันไม่ได้มีประเด็นอะไรเลย
รถเมย์เข้าใจไหม เข้าใจ
แล้วอยู่ดีเนี่ยก็มีการจับประเด็นกันออกมาว่า
มีการเปลี่ยนตัวมีการแบบถูกเปลี่ยนตัวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลย

อันนี้คือที่ผมไปนั่งถามมานะไปไล่มาว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้
คือทั้งหมดมันเกิดจากจากความเข้าใจผิด
แล้วก็เข้าใจ เห็นอกเห็นใจกันอะอย่างรถเมย์อย่างเงี้ย
ถ้าเกิดสมมุติพี่ทำละครโอ้โหรถเมย์แบบต้องใส่ วิกอะหัวเยินเลยอะ
แล้วหัวเป็นแผลเป็นแบบติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย
พี่ทำไงอะพี่ต้องเฮ้ยรถเมย์เอาไงดีวะ
งั้นเดี๋ยวรถเมย์พี่ต้องเปลี่ยนตัวนี้
เออพักก่อนไหมเดี๋ยวเอาเราทำงานเราก็เข้าใจ
ใช่ แต่ในมุมของน้องเราก็เข้าใจ

แต่มันเริ่มมาจากการที่แบบมีคนไปเขียนว่าพี่ไก่ก่อน

คือแม่เปลี่ยนเว้ยเขาหมายถึงอ๋อมสกาวใจ
คำว่าแม่นั่นคือแม่ของตัวละครในเรื่อง

คนก็เลยไปเข้าใจว่าเอามันเกิดอะไรขึ้นอะไร

มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยคือเรื่องเนี่ย
มันถูกจับคำพูดบางคำให้มาบิดบิดบิดอะไรอย่างนี้

ช่วยย้อนกลับไปถามดาราดูว่าอะไรยังไงค่ะขอบคุณมาก
ก็เลยอาจจะไปคิดในประเด็นนี้อะไรอย่างนี้
ก็คือก็คือต้องรอน้องออกมา เนี่ยนะข้างบนเนี่ย

คำว่าแม่บ๊วยคือหมายถึงว่าอ๋อมสกาวใจนะ

คือเรื่องของทั้งหมดคือคือ
คือมันมีเพจนึงใช้คำนี้

อ๋อดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว

เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเรื่องของน้องลิชชี่เนี่ย

ผมพยายามหาทางลงให้เรื่องนี้ทั้งหมดหรือเปล่า
มันจะได้แบบดูแบบดีทุกฝ่าย

แล้วที่สำคัญที่สุดคือคนที่เล่าให้ผมฟังเองเนี่ย

คือนี่ผมมาพูดให้ฟังแล้วผมรู้สึกว่า

อย่าไปมองอะไรที่ในอคตินะว่าแบบ
เฮ้ยมันโอ้นี่พูดไปเพื่อให้ทางนั้นดีทางนู้นดีทางนี้ดีทุกฝ่าย

มันก็เป็นแบบนี้ความจริงความจริงเหมือนครูปีชาบอก